คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะที่นนทบุรีมีวัยรุ่นสองกลุ่ม ตีกัน
ครับ แต่โอ้โหพอไม่มีเคอร์ฟิลล์แล้วนะเอาระเบิดปลาใส่กันขนาดนั้นเลยอะ
มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีรถเสียหายนะคะ
สุดท้ายเนี่ยทางตำรวจรวบตัวไว้ได้ห้าคนเขาอ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง

นี่นะคะ นี่เห็นไหม ครับ ควันแบบโอ้โห คือวัยรุ่นคว่างระเบิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเข้าวัดละหารค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
จริงแล้ววัยรุ่นที่ตีกันเนี่ยนะประมาณยี่สิบกว่าคนได้นะคะ
ไล่ทำร้ายกันปลาระเบิดใส่ หลายลูกด้วยนะคะ สักพักก็แยกย้ายกันไป
ทั้งสองแก๊งนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มเมื่อคืน
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยวัดละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ตำรวจและชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบค่ะมีรถโดนสะเก็ดระเบิดเสียหายไปสองคันนะคะ
ยี่ห้ออีซูซูมิวเซเว่นสีขาวทะเบียนสองกไก่ครคัง
สี่ศูนย์หกแปดกรุงเทพจอดอยู่หน้าบ้านสะเก็ดระเบิดโดนท้ายรถด้านขวา
อีกคันนึงเนี่ยค่ะเป็นรถเก๋งสีเขียว อืม เสียหายไปสองคันแบบนี้
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเขากำลังนอนอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงระเบิดดังตั้งหลายครั้งนะคะตกใจเปิดหน้าต่างมาดู
เห็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มประมาณยี่สิบกว่าคนยกพวกไล่ตีกันค่ะ
ปลาระเบิดใส่กันวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงในโชว์นามสมมุติอายุแค่สิบห้านะ
คนนี้ได้รับบาดเจ็บที่ส้นเท้าซ้ายถูกสะเก็ดระเบิด
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มคู่อริโทรศัพท์มาหา
ท้าทายให้ออกไปหาบอกว่ามามาเจอกัน
ตัวต่อตัวคือนัดไปตัวต่อตัวแต่ไม่มีใครไปตัวต่อตัวค่ะ
ฝ่ายในโชว์บอกว่าผมก็พาเพื่อนไปเก้าคน
ก็ไปถึงปากทางเข้าวัดละหารแต่อีกกลุ่มนึงมากันยี่สิบกว่าคนค่ะ
มีอาวุธด้วยนะคะพอเจอหน้ากันเท่านั้นแหละ
ก็วิ่งกรูเข้าหากันแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
ปลาระเบิดใส่ก็หลายลูกเลยนะคะจนต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด
บางคนก็วิ่งไม่ทันก็เนี่ยได้รับบาดเจ็บกันไป
ยืนอยู่ตรงไหน ผมอยู่ข้างหน้า กอกวัดเนี่ยนะ
พวกมันมาไม้เม้ยมาแล้วก็เลยวิ่งข้างในเลย ครบมืออาวุธครบมือครับ
บัวทองบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
มันเป็นปัญหาเรื่องของการแย่งผู้หญิงค่ะ
แฟนใหม่แฟนเก่าหึงกัน
ไม่พอใจกันท้าทายกัน

ตำรวจจับมาได้ห้าคนเท่านั้นนะคะ
เป็นผู้ชายสี่คนเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน
อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปี
ทำให้เสียทรัพย์มั่วสุมซ่องโจรทีนี้กลุ่มวัยรุ่นที่เหลือก็แน่นอนต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะ
ทางที่ดีมอบตัวซะดีกว่าอืมกล้องวงจรปิดก็ค่อนข้างชัดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง